ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิลิแกนซีรีส์นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะครับ อืม ครับผม
วันที่เราเตรียมล็อกดาวน์กันเนาะก็ต้องใช้คำว่าเคอร์
ได้แล้วนะพรุ่งนี้เนาะ ก็ก็คงจะประมาณอย่างนั้น พรุ่งนี้แหละ
คือห้างปิดแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดเป็นยังไงบ้างล่ะคุณหนุ่ม ครับผมก็นะฮะสบคเนี่ย
ก็เคาะออกมาแล้วนะครับล็อกดาวน์หกจังหวัดเสี่ยงนะครับสิบสี่วัน
นะครับทางนายกเองก็ประกาศด้วยนะครับว่าจะไม่รับเงินเดือนเนี่ย
สามเดือนนะฮะ คือวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค แล้วก็เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้นะฮะ
เกี่ยวกับการพิจารณากำหนดมาตรการยกระดับควบคุมโควิด สิบเก้า ครับ
หลังพบผู้ติดเชื้อพุ่งไปนะฮะวันนี้ก็ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกเจ็ดสิบสองราย ผลปรากฏว่าที่ประชุมเนี่ยนะฮะ
มีมติเห็นชอบนะครับให้ล็อกดาวน์สิบสี่วันครับ
โดยตั้งเป้าลดจำนวนผู้ป่วยให้ได้นะครับภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ครับ
ในพื้นที่เสี่ยงหกจังหวัดสีแดงเข้ม โดยให้มีผลบังคับนะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมครับ ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้า
ร้านอาหารปิดเวลาสองทุ่มนะครับ ห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมเกินห้าคน
รถสาธารณะให้บริการได้ถึงสามทุ่มครึ่งแล้วที่สำคัญครับ
จนไปถึงตีสี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ ก็มีการบอกมาแล้วนะครับ อืม ครับผม
วันที่สิบสองใช่ไหม อ่านี่นะฮะ สิบสองกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเนี่ย
ก็ยังเหลือเวลาอีกเนอะ ซึ่งแน่นอนครับในระหว่างการประชุมเนี่ยนะฮะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนายกเองเนี่ยก็ประกาศนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะไม่รับเงินเดือนสามเดือนนะครับ
เพื่อจะใช้ประโยชน์ในการแก้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
สำหรับเงินเดือนของนายกมนตรีฮะ ก็จะตกเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
บวกกับอัตราเงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาท ก็จะรวมเป็นนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อืม
เดือนเนี่ยก็รวมเป็นเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ฮะ
รายรับเนี่ยนะฮะก็รวมแล้วเดือนละนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท
รวมสามเดือนก็อีกสามแสนรวมสามเดือนนะเป็น สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ บาท
ก็เฉลี่ยแล้วทั้งสองตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็รวมแล้วก็ตกประมาณสักเจ็ดแสน
เดือนเจ็ดแสนวันนี้หลายรัฐมนตรีก็ออกมาขานรับกันว่าจะไม่รับกัน
ผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลายก็ออกมาขานรับกันหมดเลย
นายกกักตัวถูกต้องไหมฮะ นายกกักตัวปุ๊บ ฮะ

สิบโมงกว่าก็รู้แล้วโอเคประกาศล็อกสิบสี่วันนะฮะ
จนถึงตอนนี้เราก็จะเห็นว่ารัฐมนตรีผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองทุกคนฮะ
นะฮะก็คือไม่รับสามเดือนสามเดือนเนี่ยเพื่อไปเอาไปเยียวยาโควิด
รวมไปถึงน่าจะเป็นสอสอด้วยนะครับผมน่าจะเป็นเนี่ยทุกคนเลยอืม
ทุกคนเลยก็พร้อมเอ่อซึ่งประพักประชาธิปัตย์เขาบอกว่าที่จริงแล้วอะ
เขาคิดมานานแล้วพักประชาธิปัตย์นะฮะ
เขาบอกเขาคิดมานานแล้วที่จะไม่รับเงินเดือน

หมายถึงว่าไม่อยากจะทำอะไรต้องให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
ครับผม เนาะ จะมีแนวร่วมเพิ่มอีกไหม
ทุกคนก็เข้ารับไม่รับหมดทุกคนแล้วทุกตำแหน่งคุณนอกจากอ่า
รัฐมนตรีที่พูดวันนี้สอสออะไรอย่างนี้จะเริ่ม สอสอเขาก็รู้สึกจะไม่รับกันนะ
อืมแต่ตอนนี้คือเอาง่ายคือนักการเมืองตำแหน่งใหญ่เขาก็ไม่รับกันคือ
แต่เงินเดือนมันเป็นเงินเดือนที่ไม่ได้เยอะไง
ถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ยเงินบริจาคของแต่ละหน่วยงาน
ตอนนี้เราว่ามันเยอะแต่ก็โอเคเป็นการที่
แสดงว่าเฮ้ยวันนี้ แสดงสปีริต ก็ต่อคนเนี่ยแสดงสปีริตอะ ครับ
มันก็จะอยู่ที่ประมาณสักสามเดือนคนละสามแสนสี่แสนสามแสนสี่แสน
ถ้ารวมกันก็เยอะอยู่นะมดก็เป็นหลายล้านฮะ
ก็ไปหลายล้านอยู่ที่จะไปไปช่วยแต่อย่างที่เราพูดนะตอนนี้คือ
ปัญหามันไม่รู้จะแก้ตรงไหนก่อนแล้วอะยอดวันนี้เก้าพันกว่า
ถูกไหมล่ะ ก็แน่นอนครับก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็ในมุมของทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธานะครับท่านก็เป็น
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์นะฮะ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยท่านได้มีการโพสต์ข้อความระบุออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมครับบอกว่ามีการเปิดผลการศึกษาขั้นต้นนะครับ
วัคซีนที่มีอยู่ในเมืองไทยสูตรไหนใช้ต่อกรกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้
โดยจากการศึกษาเบื้องต้นนะครับก็พบว่าซิโนแวคสองเข็มนะฮะ
ระดับภูมิคุ้มกันที่ขึ้นมาเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ก็แม้ว่าจะเป็นระดับที่สูงแต่ว่าก็ป้องกันในระดับของสายพันธุ์อัลฟ่าได้บ้าง
แต่ไม่สามารถป้องกันสายพันธุเดลต้าได้เลย อืม
เนี่ยนะฮะ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ในคนที่ได้แอสต้าเซเนก้าครบสองเข็มนะครับ
ก็จะมีระดับภูมิเนี่ยที่สูงประมาณสักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้สามารถป้องกันสายพันธุเดลต้าได้ดีระดับหนึ่ง

ซึ่งผู้ป่วยที่หายจากการติดเชื้อเวฟสามที่ผ่านมา
เมื่อได้รับกระตุ้นด้วยการฉีดแอสตราเซเนกาไปเข็มเดียวเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ระดับการป้องกันการสายพันธุเดลต้าพวกนี้
เทียบเท่ากับแอสตราเซเนกาสองเข็ม
แต่กับเดลต้าเนี่ยถือว่าน้อยมาก ครับ
ก็ยังป้องกันเดลต้าไม่ได้อยู่ดี โอ้โห
โดยวัคซีนสูตรผสมเนี่ยนะฮะ

สุดท้ายก็ต้องดูแนวโน้มดีสุดก็คือ

ก็จะมีระดับภูมิคุ้มกันสูงเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย โอ้โห

แต่สำหรับบุคลากรด่านหน้าเนี่ยนะครับ
เป็นเข็มที่สามเนี่ยนะฮะก็น่าจะเพียงพอให้พวกเขาปลอดภัยแล้ว
นี่นะฮะหมอดื้อบอกมาแบบนี้

ใช่นะฮะ วันนี้พี่หนุ่มได้คุยกับอาจารย์หมอเป็นไงบ้างครับพี่

ในเรื่องของที่ถ้าเกิดเราไปฉีด

ไปเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าได้รับการฉีด
แอสต้าเซเนก้าเนี่ยภูมิก็จะขึ้นดี

ซีโนแวคสองเข็มแล้วก็ไปแอสต้าอีก
อีกหนึ่งเข็ม ซึ่งก็ต้องรอไปอีกกี่เดือนสมมุติถ้าเกิดคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว
คืออันนี้ตอบไม่ได้เลยเพราะว่า ขนาดคนบางคนเขายังไม่มีฉีดเลยไงเราเรายังไปรอ
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยนะด่านหน้าก็คือบางจุดเนี่ยแตกนะที่บอกให้ ล้มเหลว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างเช่นที่ราชวิถีเห็นไหมฮะ
เมื่อวานก็มีข่าวออกมาแล้วว่ามีแพทย์ที่ติดเยอะมากล่าสุดเนี่ยที่ศรีธัญญา
ก็มีบุคลากรทางการแพทย์ก็ติดด้วยเหมือนกัน
หลายเยอะนะฮะคือไม่ใช่น้อยเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือยังไงฉีดมันก็ติดอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่เกราะให้พวกเขาไปอีกเนี่ย
ผมว่ามันก็จะเป็นการดี ถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้น ครับ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะพี่หนุ่มนะด่านหน้ามันต้องเอาไว้ก่อนนะตอนนี้
เราเริ่มจากตรวจก่อนตรวจแล้ววัคซีนอยู่ไหนก่อน
เอาพูดจริงตรวจยังไม่รู้จะตรวจยังไง
อันนี้เขาพูดถึงการฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์

ไฟเซอร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยใครที่จะเป็นคนที่ได้รับฉีดก่อน
ล้านเนี่ยเป็นไฟเซอร์นะฮะแล้วก็มีแอสต้าเซเนก้าเนี่ย
มาอีกหนึ่งล้านโดสที่เขาจะได้เราเราจะได้รับบริจาคเข้ามาเนี่ย
เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วใครกลุ่มเป้าหมายคือหนึ่งอันดับแรกคือบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ
ผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคแล้วเขาบอกว่าชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยแล้วเน้นผู้สูงอายุคือชาวต่างชาติคือถ้าสมมติวันนี้ฝรั่งเอ่ยที่มาอาศัยในเมืองไทยถ้าอายุเยอะๆแล้ว แล้วก็มีโรคร้ายแรงคุณก็สามารถมาฉีดวัคซีนตัวนี้ได้ ฮะ อื
แล้วก็บอกว่าผู้ที่มีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อนเดินทางไปต่างประเทศเช่นนักเรียนนักกีฬานักการทูตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จะได้ฉีดไฟเซอร์ก่อนอันนี้คือเขาก็ออกมาอย่างชัดเจนแล้วล่ะว่าใครจะได้ฉีดไฟเซอร์ก่อนในประเทศไทยวันนี้เนาะ
อย่างที่อาจารย์อธิวัฒน์บอกในระหว่างที่ไฟเซอร์ยังไม่มาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแอสตราเนี่ยก็คือฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ไปก็ได้ก่อนเลย โอเค
อันนี้คือคือมุมหนึ่งนะฮะเป็นเป็นแนวเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ทางหมอดื้ออาจารย์ธีรวัตรแกบอกมานะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องการที่จะรอ เอ็ม ไอ เอ็น เอ ก็ก็ไม่เป็นไร
ผมครอบครอบน่าจะต้องครอบคลุมนะ อืม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอความชัดเจน เดี๋ยวรอออกมาอีกทีนึงก่อน เออว่าว่า ต้องรอ paper ออกมาอย่างชัดเจน ครับ
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังยังยังไม่มีเป็นรายละเอียดปีกย่อยออกมา ยังไม่มี ไม่มี
คือประกาศเป็นเคอร์ฟิลล์มาก่อนบางคนก็บอกว่าสิ่งที่คนเอามาแชร์กันมันยังไม่ใช่ของจริงนะ
ของจริงเขาขอใช้เวลาแบบว่าในการเขียนของใช้ในการเรียบเรียงว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอะไรยังไง
เช่นถ้าสมมุติคนมีความจำเป็นหลังออกสามทุ่มแหละครั้งที่แล้วมันออกสี่ทุ่มถูกต้องไหม

คราวนี้หลังสามทุ่มคือจะต้องอยู่บ้านเลยไหมหรือจะต้องมีเหตุจำเป็นหรือจะต้องมีใบอนุญาตหรืออะไรเดี๋ยวเขาจะมีหลักใหญ่ใจความออกมาให้ดูอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะชี้แจงรายละเอียดมาว่ามีสถานที่ไหนต้องปิดแบบว่าเวลาไหนบ้างนะ
แต่อย่างที่เรารู้อย่างคอมมันเซนต์คือร้านอาหารเขายังเปิดได้แต่แบบว่าให้
เขาไม่ให้กินเปิดได้แค่ถึงสามทุ่ม

ปิดเปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ต

หรือร้านศักดิ์เนี่ยปิดแน่นอนร้านนวด

ซึ่งก็ต้องดูการเดินทางข้ามจังหวัด
เขาบอกการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันต่อว่า รู้สึกจะมีกฎที่ว่าใครฉีดวัคซีนแล้ว
แล้วมีใบวัคซีนสามารถเดินทางได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทั้งหมดเขาน่าจะสรุปกันมาน่าจะพรุ่งนี้ฮะ
น่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดเลย ขนาดเดียวกันวันนี้ ปัญหาใหญ่จริงคือคนป่วยแล้วจะไปรักษาที่ไหน
อ่าใช่ ไม่มีเตียงรักษา มันไม่มีเตียงรักษา นะฮะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เป็นนโยบายของนายกว่าให้เพิ่มจำนวนเตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำการต่อสัญญาหนึ่ง ครับ
เมืองทองธานีเราต่อสัญญากันไปยาวเลยนะฮะ
สำหรับทำโรงพยาบาลบุษราคำนี่คือโรงพยาบาลบุษราคำ
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลบุษราคำเนี่ยจะต่อสัญญาไปจนถึงนู่นตุลาคมเลย
แล้วก็ทำให้มีเตียงรองรับผู้ป่วยอาการใช้คำว่าสีเหลืองแล้วกัน
ยังไม่ถึงโคม่าเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอด
จนผู้ป่วยจากจังหวัดใกล้เคียงได้ สี่พัน เตียง
ซึ่งกรมควบคุมโรคแล้วก็กรมการแพทย์เขาประสานเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัย
จัดทีมปฏิบัติการเชิงลุกจะค้นหาผู้ติดเชื้อที่รอเตียงที่บ้านในกรุงเทพมหานคร
เพื่อรับเข้าสู่ระบบการรักษาตามระดับของอาการซึ่งตอนนี้ มันเยอะเหลือเกิน
ที่คนที่เราจะเห็นข่าวที่คนตายในบ้านเยอะ
โดยโรงพยาบาลบุษราคำเนี่ยก็รองรับกลุ่มเปราะบางใช้คำอย่างนี้แล้วกันเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ
คนที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังเพื่อลดความวิตกกังวลของประชาชน
ณตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขอย่างที่เมื่อวานเราได้เห็นข่าวกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาจะร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมซึ่งเขาอยู่พักเดียวกันอยู่แล้วเนี่ย
ก็เตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ในเมื่อที่เราไม่มีเครื่องบินนี่ถูกต้องไหมบินไหนไม่ได้
ก็เอาสุวรรณภูมินี่แหละมาทำรองรับผู้ป่วยประมาณห้าพันเตียงครับ
ซึ่งเตียงในระยะแรกต้องใช้พื้นที่ชั้น๒

คาดว่าน่าจะเปิดให้บริการเร็วนี้แล้วนะครับ
ทางด้านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกกกพ.
ซึ่งเขาถามว่าอย่างที่เมื่อวานคุณหนุ่มพูดไปหลายคนพูดไปว่าเฮ้ยค่าไฟมันขึ้นอะ

บ้านพี่ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดพัน อยู่ประมาณ นี่ไง

เขาบอกยังไงทุกไม่รู้ทุกคนขึ้นป่ะขึ้นบ้านหนูขึ้นไหม

เขาบอกว่ามันมีมติออกมาแล้วนะครับ

สำหรับเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบกันยายนถึงธันวาคม
โดยให้เรียกเก็บนะฮะ สิบห้าจุดสามสอง สตางค์ต่อหน่วย
ส่งผลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยยังคงจ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดิม
คืออยู่ที่สามบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ต่อหน่วย
ให้คงที่อย่างนี้คือไม่ขึ้นไม่ได้ลดแต่จะคงที่อย่างนี้ตลอดไปจนถึงสิ้นปีเลยโดย
น่าจะลดเนอะ

ก็เดี๋ยวต้องรอเขาออกมาพูดให้มันชัดเจนอีกที

สมมุติคุณใช้เยอะคุณก็ต้องเสียค่าแบบว่าผันแปรเยอะอะไรอย่างนี้

คือถ้ามันเป็นสัดส่วนแบบนี้คือลดถ้ามันลดน้อยมากลดเป็นเปอร์เซ็นต์

กักตัวอยู่บ้านแต่ค่าไฟคงที่บางทีก็ไม่ไหวหรือเปล่าวะ

เพราะฉะนั้นไอ้การฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะเห็นหุ้นตกหมดเลยทั่วโลก
ทองดีดขึ้นมาน้ำมันขึ้นขึ้นถูกต้องไหม
น้ำมันแพงขึ้นมาทันทีเลย มากด้วยค่อย
วันนี้ไอ้ก๊าซธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงหลัก
ในการผลิตไฟฟ้ามันถีบตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

มีการเพิ่มขึ้นตามปริมาณความต้องการ

จากสถานการณ์การเริ่มฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ขณะที่ภาคเศรษฐกิจของไทยเนี่ย

ใครกลับแก๊ปก็พอมีรายได้สองสามหมื่น

ทางมนตรี ศึกษาท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องของเรื่องของ อะไรอะภาคเอกชนเดี๋ยวจะมีการคุยอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการขอความร่วมมือไปแล้วคือท่านใช้คำว่าขอความร่วมมือ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเส้นบางในการกำหนดเรื่องของของการแยกตัวของภาคเอกชนอยู่
คือคือกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ดูแลอยู่เพียงแต่ว่าสิทธิ์จำเพาะมันอยู่ที่ตัวของเอกชนเขาเอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีการพูดแล้วก็มีการปรับแล้ว
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหมันมันสูง

ว่าโรงเรียนที่อยู่ในภาคเอกชนเนี่ยก็คือทางกระทรวงเนี่ยไม่สามารถสั่งได้เลย

คือถ้าถามผมนะ ผมว่า ในมุมผมว่าสั่งได้

จริงก็สั่งได้จริงมันก็เป็นคำน่าจะเป็นคำสั่งอะสั่งได้
ที่คนแชร์เขาพูดพี่หนุ่มเยอะว่างั้นกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการก็ควบคุมไม่ได้หมดอย่างนี้เหรอ
ก็นั่นไงมันก็เป็นแบบนั้นตอนนี้
เพราะมันมีมันมีแบบโอ้โหมันมีปลีกย่อยหลายอย่าง
หลายหลายเรื่องหลายราวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะนักเรียนก็เยอะไงตอนนี้ที่อยู่บ้านกัน
ใช่แล้วก็เปลืองไฟด้วยอยู่บ้านก็ต้องใช้ไฟ
แต่อีกเรื่องนี้น่าสนใจที่เมื่อกี้มดดำพูดถึงเรื่องของของการที่จะตรวจอะหาหา
หาตรวจว่าแบบจะตรวจไอ้โควิดเนี่ย

เราตรวจอะมันไม่ ติด แล้วอีกสองวันมันติดล่ะ อ่า อ่าฮะ อืม
ถูกป่ะ เบื้องต้น อย่างน้อยมันตรวจเบื้องต้นได้ไงผมเล่าให้ ฟัง
วันนี้ วันนี้เลยสดสดร้อนร้อนวันนี้เลย คือผมอะ ยังไงพี่
ต้องทำรายการโหนแต่เช้า กับพระอาจารย์สมปอง อ่าฮะ ครับ
คือผมเองเนี่ยก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะขึ้นตึก นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ย อือฮึ
ถ้ามาออกผลกระแสหรือต้องมาเจอผมเนี่ย ผมเนี่ยจะให้มีการสวอป แอนติเจน อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นรับผิดแบบตรวจแบบแล้วรู้ผลเลย ในการคัดกรองก่อนเบื้องต้น
ตรวจอย่างนี้ทุกวันตรวจมาประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วใครจะขึ้นตึกต้องตรวจต้องตรวจต้องตรวจอย่างเงี้ย
งั้นไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ให้ขึ้นไม่งั้นจะไม่ออกรายการไม่ไม่เอาอะไรเลย ครับ
เสร็จวันนี้พระอาจารย์แกก็มากับคนขับรถหนึ่งคน อ่าฮะ
มากับผู้ติดตามหนึ่งคน อ่าก็กำลังจะขึ้นตึกมา อืม ฮะ
ก็ตรวจเนี่ยแหละพระอาจารย์ก็ตรวจไปก็ขึ้นมาแถบเดียวก็คือไม่ติด ไม่ติด
เป็นลบอืมสองคนที่ติดตามมา บวกว่ะ โอ้สองคนเลยเหรอพี่
ก็ใช่ไง สองคนเลย สองคนเลยเพราะ ฉะนั้นก็เลยต้อง นิมนต์ท่านกลับ ติดสองคนเลย ก็ใช่ ไง
ท่านก็ต้องแยกนั่งนั่งรถของท่านกลับไปต่างหากแล้วก็สองคนนี้ก็ต้องไปหาหมอเลย
เออคือคืออันนี้ก็คือเป็นการคัดกรองครับพอเจอปุ๊บเนี่ย
ก็ไปตรวจ พี ซี อาร์ อีกทีนึง เออ มันดีกว่าการที่จะมานั่งรอกันอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ย อ่าถูกต้อง ฮะ
ใช่แล้วมัน work ด้วยแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ มันจำเป็นมันจำเป็นต้องใช้แล้ว
พี่หนุ่ม ใช่ครับ มันดีกว่าไม่ทำอะไรเลยไง คือถ้าจะมุมไปแต่ไปนั่งว่า
ไม่ได้ต้องตรวจ พี ซี อาร์ เป็นอันดับแรกเพราะมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องตรวจอย่างนี้ แล้ววันนี้ได้ตรวจไหมล่ะ ก็นั่งก็เห็นก็นั่งก็เรียงกันอยู่อย่างเงี้ย
ถูก ใช่ไงก็แบบว่าเขาบอกโอ้โหไปแล้วสงสารชาวบ้าน ถูกป่ะฮะ
เมื่อวานเนี้ยฝนก็ตกใช่คนก็แบบว่าถ้าสมมุติเป็นพ่อเป็นแม่
เป็นลุงป้าน้าอาเป็นคนสนิทแล้วเนี่ย ไปนั่งรอแบบไม่มีความหวัง
แล้วถึงหกโมงเช้ากว่าเราจะรู้ว่าเราจะได้ตรวจหรือไม่ตรวจถูกต้องไหมเพราะแต่แจก
ระดมตรวจไปเลยเอา antigen test เนี่ยตรวจไปก่อน แจกทุกคนไปเลย นะฮะราคาสูงไหมพี่หนุ่มไอตัว สามร้อยสี่
ง ประมาณสี่ร้อย สามสี่ร้อยแล้วก็ตรวจไปอย่างเงี้ย ไม่แพงด้วย
ก็ตรวจตรวจตรวจตรวจไปผมจะบอกให้นะคือเพื่อนผมส่งมาเนี่ย
จากที่อังกฤษบอกเลยบอกว่าที่อังกฤษเขาแจกให้ตรวจเลย
จริงแบบนี้เลยแต่โอเคประเทศไทยโอเคเขาบอกโอเค
จะต้องเป็นแบบบุคลากรทางการแพทย์เป็นคนตรวจอันนี้ก็เห็นด้วย
เห็นด้วย เพราะฉะนั้นสมมุติวันนี้สิบคนมันจะต้องมีติดสักสอง
กันไปที่แหลบหมดแล้วกว่าผลมันจะออก สามสี่ วันแล้ว

คือถ้าเกิดว่าตรวจออกมาแล้วเป็นลบเนี่ย

เป็นแล้วตรวจมาเป็นลบอะไรไม่มีนะ
คือลบคือลบเลยแต่ถ้าเกิดเป็นบวก

เพราะระยะการตรวจก็เท่ากันด้วยก็คือห้าวัน

น่าจะใช้ได้ผลที่เมืองนอกเขาก็ใช้กันที่เมืองนอกใช้ต้นนะ
ที่พี่หนุ่มบอกที่อังกฤษเขาใช้ปกติเลยก็คือเป็นแบบสกรีนด่านแรกเลยก็ใช้เนี่ย rapid test แบบนี้นะฮะแล้วก็มีราคาไม่แพงด้วย แต่ที่เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ
การที่แบบว่าไม่ได้ไอ้นู่นไอ้นี่แบบคือแบบคือโต้แย้งกันเองอะระหว่างหมอระหว่างทางฝั่ง

วันนี้ตรวจแบบถูกสุดคือ สองพัน บาท ถูก

แม่แต่คนถามว่าอย่างสมมุติถ้าเกิดเนี้ย
คือมันต้องเป็นการแบบซื้อผ่านแบบ

ที่มันเจ็บช้ำคือตอนนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเขาไม่ตรวจให้

ไม่ใช่ว่าไม่ตรวจให้เพราะไม่มีน้ำยาหรือไม่มีอะไรนะ

พอไม่ตรวจเสร็จเขากลับบ้านไปก็ไปกระจายอีก

มันก็ต้องหามาตรการอะไรที่ต้องแบบมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไง

แต่เรื่องของแอนติเจนที่ผมพูดคุยกันสามคนเนี่ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องฟังหมอเขาพูดอีกทีนะฮะ

แต่เท่าที่ผมเองเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์อาจารย์หมอหลายท่าน
ผมก็เจอกันกับอาจารย์หมอหลายคน นะครับ

ก็ก็ประเมินออกมาแบบประมาณอย่างเงี้ย อืม นะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วบริบทเนี่ยต้องเป็นหมอพูด

เพราะมันมีแนวทางที่ที่มันเดินได้ก็ควรจะต้องเดิน

ถ้าตรวจเจอปุ๊บเสร็จแล้วเราจะไปโรงพยาบาลที่ไหนเขาจะรับอะ

อะไรอย่างเงี้เพราะว่าจำนวนคนก็จะลดน้อยลงไง
เพราะคนส่วนหนึ่งซึ่งแบบอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ถูกไหมฮะแต่ว่าต้องการที่จะไปตรวจเพื่อที่จะตัวเองเนี่ยจะได้เดินทางไปทำงานได้
เพราะที่ทำงานบางที่เขาต้องการผล
หรือว่าแม้กระทั่งจะเดินทางไปต่างจังหวัด
ใช่ไหมแต่คนเสี่ยงสูงก็ไปเลย
ก็คืออย่างน้อยให้ทุกคนได้ตรวจเพื่อที่ไม่ต้องกลับบ้าน

อันนี้ง่ายคืออย่างน้อยมันไม่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นหรอก

แต่เห็นด้วยต้องใช้บุคลากร

ผมว่าต้องมีแนวทางอะไรในการที่มันจะต้องทำไปข้างหน้าตอนนี้ครับ
อย่างน้อยต้องรู้ว่าใครเป็นไม่เป็นก่อนอ่าใช่คุณโดมประกอบลำถาม
พิธีกรรายการนี้เป็นอะไรฮะส่งไลน์มาก้มหน้ากันใหญ่เลย
โดมประกอบลำถามจริงเหรอเออนี่ไงส่งไลน์มาถาม
โดมปกรณ์ลำถามก้มหน้าทำอะไรกันพิธีกรรายการนี้ก็ไม่ต้องดูกล้องกันเหรอ
ครับผมนะครับผมเนี่ยดูตอบโดมหน่อยซิว่าทำอะไร
ก็กำลังหาหาข่าวน้องโดมอยู่ครับผม เนี่ยเขาก็บอกว่าที่คุณหนุ่มพูดถูกค่ะ
ที่อังกฤษแจกที่ร้านขายยาเลย อืม อะไรนะ เพราะว่าอ่าทางโซเชียลบอกว่า
คุณหนุ่มพูดถูกค่ะที่อังกฤษแจกที่ร้านขายยาเลย แล้วเขาทำกันเองหรือว่ายังไง
สวิตช์ก็บอกว่าห้าชุดต่อหนึ่งคนอืมอ่าฮะก็คือเขาติดไว้เลยไง
อ่าแต่ไม่เราก็พร้อมที่จะจ่าย เพราะมันมีใบในในกล่องมันมีใบบอกอยู่แล้วว่า
หมุนกี่ครั้งห้าครั้ง ใช่ค่ะ แห่เองเลยอย่างนี้ อ๋อ แต่มันก็เอาจริงๆคือ
บางทีแรกแรกอาจจะต้องใช้คนช่วยถูกต้องเพราะมันจะต้องลึกมันถึงจะเจอ
อันตราย ถูก ยังไงก็ต้องให้บุคลา อันตรายนะ
ใช้อะไรมันเป็นประโยชน์ถูกต้องแต่ละซอยแต่ละซอยไปเลย
มันก็มีนักเรียนแพทย์มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมล่ะ
กู้ภัยก็ทำได้ อสมก็ทำได้ ถูก
อันนี้เพื่อนผมส่งมาจากอังกฤษเลยที่ลอนดอนเนี่ยผมให้ดูแล้วกัน
เนี่ยเขาก็จะส่งมาอย่างเงี้ผมเปิดให้ดูนะเป็นเป็นอย่างเงี้ยเลย

อ่าเนี่ยเขาบอกไม่รู้เหมือนกันพี่เนี่ยเขาบอกเนี่ย
คือเขาจะเอาปุ๊บโทรไปแล้วก็เขาก็ไปเอาได้

แต่ก็ยังแนะนำว่าจะต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์

ต้องทำอะไรให้มันง่าย ณวันนี้มันทำอะไรให้ยาก อันนี้พูดกันแบบจริงๆคือต้องทำอะไรให้ง่ายวัคซีนต้องง่ายเพราะวิธีรอดวิธีเดียววันนี้คุณจะไปแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่วัคซีนใช่ ให้คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
มันคือข้อเท็จจริงคุณก็พูดได้เพราะว่าในมุมของผมเองผมก็มองว่า
มันควรจะต้องมีแนวทางอะไรที่มันควรจะต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
คือไม่ใช่ว่ากันทุกอย่างไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่
สุดท้ายก็ต้องย้อนกลับมาตรงจุดเดิม
แทนที่มันจะไปไกลแล้วที่ผ่านมาโอเคช่างมันผ่านไปแล้วอืม
วันนี้ต้องทำแล้ว
เพราะดูจากยอดติดเชื้อแล้วมันไม่ไหวแล้วพี่

หรือต้องถ้าไปหาเครื่องตรวจแบบนี้ก็ต้องนี่เปล่าอีกงบประมาณอีกเปล่าแม่
เอาจริงนะถ้าสามร้อยสี่ร้อยคนพอมีเงินจ่าย
ก็คุณคิดดูดิเมื่อก่อนประเทศไทยเป็นยังไง
ถอดหน้ากากหัวเราะยิ้มล่าเริง
ในขณะที่ต่างประเทศยุโรปนี่แหละ
เขาใส่เขาต้องใส่หน้ากากอนามัย

คือทุกอย่างต้องง่ายตรวจ
วันนี้คืออย่างแรกคือก่อนไปวัคซีนวัคซีนมันเป็นตัวแก้ปัญหา

เรานั่งกันอยู่เนี่ยจะรู้ได้ไงว่าใครติดไม่ติด

เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด

ตรวจยากแล้วจะไปหาคนตรวจที่ไหน

อันนี้ขนาดคนพอมีเงินยังเดือดร้อนเลยนะ

มีเงินยังไม่มีที่ตรวจเลยเนาะกัญชัยเนาะ

เพื่อนฉันเป็นเจ้าของแลบยังปิดโทรศัพท์หนีฉันอยู่เลยเนี่ย ก็เนี่ยแหละครับผมว่าจริงๆก็มีไม่ใช่เราสามคนนะจริงๆแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่าน นะอย่างคุณชัชชาติเองเนี่ย ท่านก็ออกมาบอกลักษณะความคิดเหมือนกัน ท่านก็บอกแบบนี้ว่าควรจะต้องมีเนี่ยรับผิดแอนติเจน เนี่ยใน การตรวจ แนวทางแบบนี้ ฮะ อืม ครับ แนวทางแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ผมว่ามันน่าจะเป็นแนวทางที่ดี
อย่าไปมองเรื่องของของปัญหาการเมืองเอามา
เป็นมาเป็นส่วนมาเป็นส่วนต้านกันอะ

ไม่งั้นปัญหามันเกิดมันจะกลายเป็นแบบว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้มันจำเป็นที่จะต้องทำอะไรก็ต้องทำไปก่อน
ดูข่าวคุณชาติชาติบอกว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ย

แต่ถ้าสมมุติคนในบ้านอยู่กันสองคนแล้วมีคนติดคนหนึ่งล่ะ

พี่ขอด้วย นะเซฟเซฟดีมากมด เออ

อาจารย์โอ้ จะรอได้ไงพี่ เอาหนุ่ม ก็ต้องรอเธอเหรอ

โอเคไปข่าวเศร้าเรื่องนี้หน่อยนะครับคุณ
คือเป็นเรื่องราวของคุณพ่อของอาเป็ดเชิญยิ้ม
นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้รับทราบข่าวเศร้าอีกหนึ่ง

เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำหรับ
เป็ดเชิญยิ้มนะครับหลังคุณพ่อสุเทพโพวิจิตรนะครับ
วัยเก้าสิบสี่ปีครับได้เสียชีวิตแล้วนะครับ
หลังจากเข้ารับการรักษาการป่วยจากอาการติดโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยก่อนหน้านี้เพิ่งสูญเสียคุณแม่เพราะว่าติดโควิดเช่นเดียวกันนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคุณพ่อคุณแม่พร้อมระบุข้อความว่า
นางฟ้ากับเทวดาบนสวงสวรรค์ครบรอบเจ็ดสิบปีของพ่อกับแม่
ลูกทุกคนหลานทุกคนเจ็บปวดรวดร้าว
ทำไมโหดร้ายขนาดนี้รักพ่อรักแม่ที่สุด
หลังจากโพสต์ไปไม่นานครับก็มีเหล่าคนบันเทิง
แล้วก็แฟนคลับต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกันอย่างล้นหลาม
กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเมื่อเช้านี้คุณพ่อก็จากไปนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณห้านาฬิกาสี่สิบ นาที ใจร้ายนะโควิดเนี่ย
ถูกต้องนะครับแล้วก็อาเป็ดก็กำลังจะเดินทางไปแก้บนด้วยนะ
ที่ที่ทางใต้แล้วก็มาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลนะครับ
ว่าคุณพ่อได้เสียแล้วตอนเช้านะครับไปฟังเสียงอาเป็ดกันครับ
เช้าขึ้นมาโดนปลุกขึ้นมาบอกพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วมัน
มันโหดร้ายทารุณจริงๆ ไม่มีได้อะไรไม่มีอย่างที่ผมบอก
ไม่มีไม่มีเนี่ยพี่พี่พยายามที่จะทำเนี่ยที่พี่โพสต์พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
อยากจะทำภาพให้เห็นว่า ความรักที่เขามีด้วยกันตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย
เรามันเหลือทนเรามันเหลืออดจริงเนี่ย
กำลังทำรูปสมัยก่อนที่รูปเนี่ยรูปคนหนุ่มๆตอนที่เขาสาวเนี่ย
เนี่ย ต้องการให้เห็นในลูกให้ได้เก็บให้ได้อะไรต่างนานา
ให้ได้ดูว่าเออ พ่อแม่ที่รักกันจะเจ็ดสิบปี
นี่เขาเดินเกี่ยวแขนกันเจ็ดสิบปี ผมเชื่อว่าคนคนอีกคนแก่คนสูงวัยอีกหลายร้อยคน
อีกจะเป็นพันคนที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับผม เหมือนกัน
ทั้งที่เราก็ดูแลดีแล้วคนอื่นเราสงสารคนอื่น
แต่ตัวเราที่เราสงสารว่าเราก็คือมันเป็นโรคที่โหดร้าย
ที่เราไม่สามารถที่ได้กอดแม่ลาแม่กอดพ่อลาพ่อจูบพ่อ
ตามอายุไขที่เสียชีวิตไป ไม่เคยมีไม่เคยได้มีโอกาสแค่นั้นเอง
เขาก็พูดของเขาถูกเนอะมันเป็นโรคที่แบบไม่มีโอกาสได้ร่ำลากัน
ไม่มีโอกาสกอดไม่มีโอกาสบอกลากันก็คือสวดยังไม่มีโอกาสได้สวดเลย
ถูกต้องหมด จริงแล้วนี่แบบโหดร้ายจริงทั้งพ่อและแม่ไปพร้อมกันจากโควิดอะ
ขอแสดงความเสียใจด้วย เป็ดสู้นะ นะครับผม นะฮะ
ก็ ฟังแล้วเศร้าแล้วแต่ก็จริงแล้วอย่างที่เมื่อกี้เราพูดอะคุณหนุ่ม
ระหว่างที่เราอ่านข่าวอยู่เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยแม่ไปรอตรวจใช่ไหม
ปรากฏว่าแม่ก็แก่แล้วอายุแบบเจ็ดสิบแปดสิบไปรอตรวจเพื่อที่จะแบบไปตรวจของรัฐบาลอะ
ตายแล้วมั้งเพราะว่าในที่สุดตัวเองติด
แล้วก็ไม่รู้ตัวเองแม่ก็แม่ที่บ้านก็เสียอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาข่าวอ่านกันดูเดี๋ยว
โห นะฮะ ครับ อ้าวไปดูหมอเจี๊ยบหน่อยนะครับ
หมอเจี๊ยบก็บอกว่าจำเป็นต้องนั่งรถโดยสาร ควรทำอย่างไร
คือทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับสำหรับหมอเจี๊ยบละละนาล่าสุดนะฮะ
เจ้าตัวก็ได้แชร์ความรู้ผ่าน ไอ จี
พร้อมกับระบุนะครับว่ามาตอบคำถามที่ถามกันมาเยอะมาก
เกี่ยวกับวิธีช่วยป้องกันนะฮะเคสคุณลุงรถแท็กซี่นะคะ
รถส่วนตัวถ้ามีเพื่อนมานั่งด้วยแล้วเอาให้ชัวร์ก็ทำตามสามข้อแรกได้เลยค่ะ
ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์แพทย์ด้านอายุรศาสตร์โรคติดต่อนะคะ นี่นะ ครับ
คือถ้าจำเป็นต้องนั่งรถโดยสารร่วมกับผู้อื่นคุณทำอย่างไร
ก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทางสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ให้กระชับ
หลีกเลี่ยงหน้ากากผ้าทั้งคนขับและผู้โดยสาร สองนะครับพยายามเปิดกระจกรถทุกบานให้มีลมผ่านไม่เปิดแอร์ อือฮึ อื
เนื่องจากเปิดแอร์และปิดกระจกทำให้ระบายอากาศได้ไม่ดีเพิ่มโอกาสการติดเชื้อได้
แล้วก็สามนะครับหลีกเลี่ยงการพูดคุยกันตลอดการเดินทาง
กรณีรถโดยสารสาธารณะแนะนำติดตั้งแผงกั้นจ่ายค่าโดยสารด้วยการโอนเงินเมื่อลงจากรถแล้วควรทำความสะอาด โดยแอลกอฮอล์

เนี่ยพออ่านอันนี้เป็นห่วงพระอาจารย์สมปองเลยพระมหาสมปองอาจจะติดป่ะไม่รู้

ผมไม่น่าจะน่าจะนั่งรถส่วนตัวมั้ง
ไม่แน่ใจแต่ว่าก็ก็

คนขับรถที่ทุกวันในแต่ละวันคนขับรถ

มันก็แล้วแต่ภูมิคนอีกอะ

ไปดูข่าวของคุณเอสุปชัยซะหน่อยนะฮะ

อิซูซุพรานุภาพพลิกโลกนะ

ถูก คือเพจ เฟซบุ๊ก
หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาว

เขาโพสต์ภาพเอสุภาชัยพร้อมระบุว่า

เนี่ยแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกจริง

อันนี้ก็ถือว่านางถ้าสมมุตินาง อีบ้า

เออ ดู เออนางมีแวบแวบแวบแวบนะเห็นไหมล่ะ
นี่ใครขึ้นบ้านเขาต้องเจอตรงนี้ก่อนนะฮะ ต้อนรับวันนี้ก่อน นะ
โอเคนะครับก็เจอกันนะฮะ

ขอให้ทุกคนสู้นะ

พยายามอยากกินข้าวกับใคร

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ